เกิดเหตุระทึกขวัญที่สนามบินฮ่องกงนะคุณ
เมื่อจู่เครื่องบินโดยสารของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์เกิดไฟลุกไหม้
ขณะที่มีการลำเลียงสัมภาระของผู้โดยสารลงใต้ท้องเครื่องบินนะครับ
ชมภาพเหตุการณ์ตรงนี้กันก่อนนะฮะนี่ฮะ

เป็นเหตุการณ์ซึ่งบรรดาผู้โดยสารที่กำลังรอขึ้นเครื่องบินที่สนามบินนานาชาติฮ่องกงเนี่ย
ถ่ายภาพไว้ได้ขณะเกิดไฟไหม้
เครื่องบินโดยสารสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบิน หนึ่งเก้าสอง
ที่กำลังจอดรอการลำเลียงอุปกรณ์และก็สัมภาระขึ้นเครื่องนะครับ

รายงานข่าวระบุว่าเปลวไฟได้ลุกไหม้จากบริเวณที่เก็บสัมภาระใต้ท้องเครื่องบิน
เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น
โดยสาเหตุมาจากการลุกไหม้ของอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ถูกนำขึ้นเครื่อง
และมีพนักงานสายการบินได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนด้วยนะครับ

ก่อนถึงเวลาเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่อง
คุณคิดดูถ้าผู้โดยสารขึ้นไปบนเครื่องแล้ว
มันจะวุ่นวายขนาดไหนนะและเกรงอันตรายที่จะเกิดขึ้นอีกนะครับ

มีกำหนดออกจากสนามบินฮ่องกงในเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น
หลังเกิดเหตุทางสายการบินได้ประกาศยกเลิกเที่ยวบินนี้
ส่วนชิ้นส่วนอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ถูกนำขึ้นเครื่อง
และอาจจะเป็นสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ
ก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวด
ก่อนจะได้ชี้แจงให้กับสังคมได้รับทราบต่อไปนะครับ